มาดูแล้วก็มาให้กำลังใจน้องไดโนเสาร์กันหน่อยนะคะ
ไดโนเสาร์ ค่ะจริงไดโนเสาร์ศูนย์พันไปแล้วนะคะ สงสารมาก
แต่ว่าไดโนเสาร์ที่ขอนแก่นตัวนี้ค่ะเขาถูกรถชน
และชาวขอนแก่นก็บอกว่าโอ้โหก็ทำหน้าที่ต้อนรับ
แขกบ้านแขกเมืองใครที่จะเข้าเขตเออใครเข้าเขตขอนแก่นนะคะ
ต้องเจอเขาก่อนค่ะถูกรถชนซะแล้ว ขาหักค่ะ
ต้องไปให้กำลังใจกันเนี่ยค่ะ น้องผิดอะไรอะน้องอยู่ของน้องดี
น้องตัวใหญ่เกินไปทำให้กีดขวางการจราจรหรือเปล่า
เอาสุดท้ายแล้วเรื่องนี้กลายเป็นไวรัลสุดน่ารักนะคะ
เขาบอกคนแห่แชร์ไปทั่วโลกออนไลน์เลยเพราะจุดเริ่มต้นคือ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งค่ะทวิตภาพรูปปั้นไดโนเสาร์
ขนาดเกือบเท่าตัวจริงบนถนนวณิวันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เขาบอกตอนนี้ต้องเข้าเฝือกนะขาหน้าด้านซ้าย
เพราะว่าถูกรถชนภาพบอกน่าเอ็นดูมาก
สำหรับผู้ใช้รถใช้รถใช้ถนนที่ผ่านไปผ่านมาบางคนค่ะ
ขอจอดริมทางแป๊บนึงถ่ายภาพไดโนเสาร์เข้าเฝือก
เราไม่เคยเห็นหรอกไดโนเสาร์เข้าเฝือกอะนี่แหละ
เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เขาเห็นเขาสร้างใหม่ไง
การเข้าเฝือกของเขาหมายถึงว่าเขาก็จะต้องมีการซ่อมแซม
ข้าวเฝือกดามแล้ว ซ่อมแซม อ่าซ่อมแซมซ่อม
ทำเท้าให้เขาใหม่นะคะชาวเน็ตที่เข้ามาดูค่ะ
เขาก็บอกว่าอยากไปให้กำลังใจ
ไปดูด้วยกันไปดูไงไปดูแล้วก็ถ่ายรูป
แชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยโคลสอัพ
ไปถึงใบหน้าของน้องไดโนเสาร์เขาบอกว่าหน้าตาเหมือนจะร้องไห้เลยอะ
เบะปากอะ ร้องหน้าอย่างนี้มานานแล้ว เขาบอกว่าสู้นะ
ฮึบอย่าร้องไห้ เออบางคนก็บอก น้องเจ็บน้องเจ็บ
หน้าเหมือนโกรธเออก็มองแล้วแต่มุมแล้วแต่มุมมองนะ
ครับส่วนที่มาอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะเขาเขียนอธิบายไว้นะคะ
หนึ่งกรกฎาคมคนขับรถกระบะชนรูปปั้นไดโนเสาร์ทางเข้าขอนแก่น
เป็นเหตุให้รถบุบเล็กน้อยคนขับบาดเจ็บนิดหน่อย
แต่ไดโนเสาร์เสียขาไปหนึ่งข้าง ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่
ก็นี่แหละค่ะตามภาพค่ะเข้าเฝือกให้น้องไดโนเสาร์เรียบร้อย